มาดูเหตุที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกันอีกแล้วนะฮะ
สำหรับใครที่ชอบชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เสียบปลั๊กไว้ตอนนอนนะครับ
แล้วก็ก่อนนอนเอาโทรศัพท์มือถือมาใช้มาเล่น
บางคนวางบนอกเห็นไหมก็ช็อตเสียชีวิต
บางคนใช้มือถือเอามาอยู่ใกล้
แล้วก็เสียบหูฟังฟังวิทยุฟังโทรศัพท์จนหลับไป
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่ถูกมือถือช็อตดับสองราย

นอนหลับชาร์จมือถือช็อตดับสอง
เตือนอันตรายใส่หูฟังข้างตัว
สลดสายไฟรั่วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
หมู่ที่สี่ตำบลหนองเหียงที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้ตายคือนายโยธินฉลองอายุ สามสิบห้า ปี
สภาพศพนอนหงายไม่สวมเสื้อกางเกงขาสั้น
และยังมีสายหูฟังที่ต่อจากโทรศัพท์มือถือ

แล้วก็โทรศัพท์มือถือนั้นยังเสียบชาร์จไฟอยู่ด้วยนะฮะ
โดยอุปกรณ์ที่ชาร์จได้มีการดัดแปลงนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพร่างกายยังพบรอยไหม้ที่แขน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเสียชีวิตเนื่องจากถูกไฟช็อตครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามแม่ของนายโยธินผู้เสียชีวิต
คุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายได้เข้านอนตามปกติ
และทุกครั้งจะสังเกตว่าลูกชายมักจะใช้โทรศัพท์เปิดฟังเพลง
และดูละครแทนทีวีอยู่เป็นประจำ
ใช้สายเสียบหูนอนฟังแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย
ส่วนคืนที่เกิดเหตุนะเห็นว่าพอเช้านะเห็นว่าสายแล้ว
ทำไมลูกชายยังไม่ตื่นสักทียังไม่ลุกออกมาจากห้องนอน
ก็พยายามเคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ประตูถูกล็อกจากด้านในด้วยความสงสัยงัดประตูเข้าไป
พบว่าลูกชายถูกไฟช็อตเสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตเปิดเผยครับว่า
ปกติน้องชายจะเป็นคนชอบซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์อันไหนเสีย
น้องชายก็จะดัดแปลงจนสามารถที่เอามาใช้งานได้นะครับ
หนนี้คงประมาทชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย
นอนดูทีวีทางโทรศัพท์ไปด้วยจนเผลอหลับ
คาดว่าสายหูฟังชำรุดมีไฟรั่ว
จึงทำให้ถูกไฟช็อตเสียชีวิต
ตอนนี้ทางพี่ชายผู้เสียชีวิตก็ฝากเตือนด้วย
ประชาชนทุกท่านครับไม่ควรประมาทชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย
แล้วก็คือใช้งานไปด้วยเพราะอาจจะเกิดเหตุสลดขึ้นได้นะครับ
ไม่เพียงเหตุสลดนี้เหตุเดียวนะครับ
ยังมีเหตุสลดที่คล้ายคลึงกันนี้เกิดขึ้นในเวลาใกล้กันนี่แหละครับ
ที่รบบุรีมีบ้านไม้สองชั้นในตำบลดงมรุมอำเภอโคกสำโรง
โดยนายบุญกรงทองอายุ สามสิบสาม ปี ถูกไฟช็อตเสียชีวิต
ตรวจสอบพบว่าผู้ตายมีสมอร์ทอล์กเสียบอยู่ที่หู
โทรศัพท์ก็เสียบชาร์จไฟจากปลั๊กชำรุด
จนเห็นสายทองแดงแล้วนะฮะคือสายเสยมันชำรุดหมดแล้ว
เปลือกข้างนอกนี้คือมันหลุดออกไปหมดแล้วไง
ใช่ครับส่วนตามร่างกายไม่มีร่องรอยหรือบาดแผลนะครับ
ซึ่งแพทย์ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อต
หรือว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง

ทางด้านของพ่อของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังนะครับ
ว่าผู้เสียชีวิตกลับมาจากทำงานประมาณสามทุ่ม

พอรุ่งเช้าผู้เป็นพ่อก็ไปปลุก

จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเหตุดังกล่าว
ซึ่งก็นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เพื่อตรวจสอบการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
แต่เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าผู้ตายถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตนั่นเองนะครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
บางท่านเสียบปลั๊กไปด้วยใช้งานไปด้วยนะครับ

แล้วเดี๋ยวก่อนจะนอนจะดึงปลั๊กออกบางทีเผลอหลับไปก็มี